คุณผู้ชมไปดูประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะคะ
ปกติแล้วเวลาเราขับขี่บนท้องถนนแล้วเจอรถกู้ภัยเปิดวอลมา

บแล้วก็ให้ทางทุกคนก็รีบให้ทาง
กู้ภัยคันนี้ก็วิ่งผ่านไป
จังหวะผ่านไปปุ๊บอยู่กระโปรงหลังของกู้ภัยมันเปิดขึ้นคุณผู้ชม
แล้วคนไข้ทั้งเตียงทั้งคนคนเจ็บไหลลงมาจากรถ
ลงมากองอยู่ที่พื้นกลางถนนนะคะ
รถที่เขาเพิ่งหลบทางให้เนี่ยบีบแตรกันพันละวันเลย

ว่าคนเจ็บตกรถแล้วเอาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กัน
เนี่ยคุณผู้ชมกลางถนนย่านทุ่งครัวค่ะ

แล้วก็เตียงเนี่ยก็ไหลต่อไปชนกับรถอีกนะ
โอ้โหหลายคนนี่คือเนี่ยได้ยินเสียงแตรเนาะทุกคนก็พยายามบีบ
ก็ยังดีนะคะที่กู้ภัยรู้ตัวเร็วก็รีบจอดรถแล้วก็ลงมา
คนเจ็บกลับขึ้นไปบนเตียงใหม่ขึ้นไปบนรถใหม่
แล้วก็มีพลเมืองดีมาช่วยกันด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้คนโพสต์เนี่ยเขาระบุว่าเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนสิบโมงครึ่ง
บนถนนประชาอุทิศก่อนถึงแยกนาหลวงค่ะ
วันนี้นายอรันโตทวดรองผู้จัดการมูลนิธิป่อเต็กตึง
ออกมาแถลงถึงเหตุการณ์นี้แล้วเราก็ได้รู้นะคะว่าเป็นของมูลนิธิไหน
เขาก็แถลงแสดงความเสียใจค่ะแล้วก็ยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
จากโรงพยาบาลบางประกอบแล้วก็ใช้รถซึ่งเป็นทุนของตัวเอง
ก็คือรถของเขาเองคือซื้อรถมาเองนะไม่ใช่รถของกองกลางมาปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งมูลนิธิก็เรียกมาพูดคุยพร้อมให้ทำรายงานชี้แจงเพื่อตรวจสอบตามระเบียบแล้วนะคะ
สำหรับอาการคนเจ็บหลายคนคงเป็นห่วงว่าโอ้โหคือถ้ากู้ภัยมารับเนี่ย
ว่าก็ต้องเจ็บจากอุบัติเหตุแล้วเนาะแล้วก็ร่วงโครมลงไปแบบนั้นเขาเป็นยังไงบ้าง
คนเจ็บไม่ได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองนะคะแต่มีอาการบาดเจ็บจากบาดแผลอุบัติเหตุ
รถล้มครั้งแรกไม่ใช่การตกจากรถกู้ชีพค่ะเพราะว่าที่เตียงเนี่ยมีบอร์ดรองศีรษะ
แล้วก็ที่ล็อกคอป้องกันอยู่ก็เลยไม่เป็นการบาดเจ็บที่อันตรายร้ายแรง
วันเกิดเหตุก็มีการรีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลบางประกอบหนึ่ง
และนำกระเช้าไปเยี่ยมด้วยซึ่งญาติเองก็เข้าใจแล้วก็ไม่ติดใจเอาความนะคะ ในนามตัวแทนมูลนิธิป่อเต็กตึง ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมนะครับเวลา สิบจุดสามศูนย์ น กรณีอาสา
สมัครกู้ชีพของมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับอาสาจุดทุ่งครุศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยไปรับผู้บาดเจ็บเพื่อจะส่งโรงพยาบาลบางประกอบสอง ระหว่างทางนะครับผู้บาดเจ็บตกหล่นลงมานะครับ ทำให้เกิดการกระทบกระเทือนบ้างเล็กน้อยซึ่งอาสาก็ได้รีบลงมาแล้วก็นำผู้บาดเจ็บขึ้นรถ
รัดตึง อุปกรณ์ในรถเรียบร้อยแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลบางปะกอกเรียบร้อยนะครับ
ซึ่งทางญาติก็ได้พบปะพูดคุยแล้ว ก็มีการติติง เจ้าหน้าที่ของเราเล็กน้อยนะครับ
และทำความเข้าใจและทางญาติก็ไม่ติดใจเอาความครับผม
ทีนี้เขาเล่าให้ฟังค่ะนายธีรวุฒิคำพิมาบุตรหัวหน้าแผนกอาสาสมัครมูลนิธิ
เขาเล่าบอกว่าจริงตอนเรื่องเตียนคนเจ็บขึ้นไปในรถ

จะมีเจ้าหน้าที่ประจำรถสามคน
แต่วันเกิดเหตุพอดีมันมีอุบัติเหตุซ้อนขึ้นมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ประจำจุดเลยต้องมีการแยกกระจายตัวกันไปดูแลผู้บาดเจ็บอีกเหตุนึง
แล้วก็เรียกอาสาจุดใกล้เคียงไปดูแลเหตุซ้อน
รถคันนี้ก็เลยมีอาสาสองคน
แต่หนึ่งในนั้นเป็นอาสาสำรองที่อยู่ระหว่างการซ่อมรถ
เปื้อนน้ำมันและไม่พร้อมปฏิบัติหน้าที่
ก็เลยเหลือคนขับคนเดียวที่ดูแลคนป่วยและขับรถไปด้วย
มาดูข้างหลังก็ไม่ได้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่เขายอมรับนะคะว่าเป็นความประมาทเลินเล่อของเจ้าหน้าที่ของเขาเองค่ะ
ซึ่งอาสาสมัครคนที่เป็นคนขับรถแล้วก็เป็นเจ้าของรถคันนั้น
เขาก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเขาขอโทษขอโทษทุกคน
เขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆและไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลย ก็อยากจะขอโทษ ทุกๆคนนะครับญาติคนเจ็บคนเจ็บแล้วก็สังคมอะเพราะว่ามันเป็น อาจจะเป็นเราไม่ตรวจสอบให้ดีพอประมาณนี้ครับ คือรู้สึกเสียใจครับ ก็เรื่องของมูลที่มูลที่ก็จะจัดการยังไงก็ก็เห็นตามสมควรที่มูลที่สั่งมาครับ ก็ เราพร้อมที่จะ
รับทุกอย่างแล้วครับเพราะว่ามันมันเป็นความผิดของเรา